เตลูไม่เข้าใครออกใคร

ประมาณสัก เที่ยงคืน
ฝันเห็นเลย เห็น อะไร เห็นอะไรเห็น ผู้หญิงคนนึง
คือลักษณะเขาเนี่ย มัน จะเป็นผู้หญิง
แต่เขาไม่ให้ผมเห็นหน้าคือว่าส่วนอื่นเนี่ยผมเห็นชัดเจน
แต่หน้าเนี่ยมันมันเบลอมันผมไม่สามารถมองเห็นได้ว่า
สวยไม่สวยหน้าตาเป็นยังไงอย่างเงี้ย เห็นแค่รูปร่างว่าผอมซีด อืม
ผอมซีด ใส่ชุดอะไร ขาว ใส่ชุดเหมือน ผมไม่มั่นใจว่าเป็นเสื้อแล้วกระโปรง
หรือว่าเป็นเสื้อแบบกระโปรงยาวไปทีเดียวยาวมาถึงประมาณเนี้ย เป็น อืม
แล้วข้างล่างเนี่ยจะเป็นสีมันออกขาวเทา ครับผม
แล้วไงต่อ แล้วเขามายืนผมผมตอนที่ฝันเนี่ยผมฝันเห็นเขาอะ
ยืนเข้าไปทางหน้าศาลซึ่งอันนี้มันเป็นถนนเขาพูดแบบนี้ครับ
มึงลบหลู่กู แต่ว่าเขาชี้ไปทางที่ศาล ซึ่งผมเขาหันหลังให้หันหลังให้
ผมเนี่ยแต่ว่าเขามองไปทางนู้น ใช่ แล้วก็ชี้เข้าไปในศาล
มึงลบหลู่กู ยังไงต่อ ใช่ เออแล้วไงแล้ว ยังไง พอเท่านั้นแหละผมก็
สะดุ้งตื่น คือตอนนั้น ผม ก็ยังไม่ได้คิดอะไรมาก
ผมคิดว่าคงจะคิดว่าประมาณว่าเฮ้ยสงสัยเราไปทุบศาลมามากเกินไปหรือ เปล่าวะ อืม
ก็คิดว่าคงเราคงคิดไปเอง แต่ทีเนี้ยแม่แฟนเขาโทรมา บอกว่า เฮ้ย
ไปเยี่ยมพ่อตาหน่อยซึ่งอยู่คนละจังหวัดกันเขาอยู่จังหวัด

ซึ่งบ้านข้างกันเนี่ยเขาเป็นร่างทรง
ร่างทรงคนนี้ก็พูดมาก่อนเลยว่า
เฮ้ย พวกมึงไปทำอะไรไม่ดีมาเปล่า

เขาบอกว่ามีคนตามมึงมานะเป็นผู้หญิงด้วย

แล้วผมก็เลยด้วยความเพียพี่
นั่งรถเป็นเกือบสิบชั่วโมงอะ นั่งลงรถบัส ง่วงง่วงไงเหนื่อย
ก็เลยนอน นอน เป็นไง
ไปก็ถึงประมาณ เที่ยงคืนตีหนึ่งเนี่ยแหละ เดิมฝันว่าผู้หญิงคนเนี้ย มาหาที่บ้านนี้แหละ เวลาเดิม เวลาเดิมเลยนะ
ฝันเสร็จปุ๊บทีนี้ด้วยความเพีย ผมตื่นมาประมาณ
สี่ห้านาทีก็มองนู่นมองนี่มันก็ไม่มีอะไรนี่หว่า

พอผมนอนต่อเท่านั้นแหละ

ได้ยินเสียงได้ยินเสียงคนเดินบนไดบ้าน
คือไม่ไม่ใช่เดินอะคือกระทืบเท้าเลย
ทุกก้าวแล้วยิ่งใกล้ถึงห้องผมเนี่ยยิ่งดัง

แล้วตอนนั้นคือผมสะดุ้งตื่นตั้งแต่กระทืบเท้าครั้งแรกแล้ว
สติมาหมดแล้วรู้หมดเลย ไม่ ได้ฝันไม่ได้กึ่งหลับกึ่งตื่นตื่นเลยล่ะ สติมาหมดแล้ว รู้หมดแล้วคือตื่น เลย
ผมก็มองผมก็คิดในใจว่าใครมันมาทำอะไรตรงนี้วะ

ผมต้องบอกก่อนว่าเอ่อประตูประตูบ้านเนี่ย
เขาจะยกพื้นสูงประมาณหนึ่งศอกไอ้ช่องนั้นแหละ

คุณมองตามเสียงอยู่แล้วถูกไหม ใช่

แล้ว ภาพแรกที่ผมเห็นนะ

ใส่รองเท้าไหม ไม่ใส่ ไม่มีใครได้ยิน คนอื่นได้ยินไหม

คุณลืมตาสอดมาปุ๊บเห็นเท้าขาวเหยียบเหยียบยังไงต่อ
เหมือนจะพยายามจะเข้าแต่เข้าไม่ได้
ผมก็เลยจะเรียกเมีย บอกว่า
เฮ้ยมันดูแต่ว่า ตาผมเนี่ย

ไอ้เท้าที่เห็นขาวน่ะ
มันค่อยๆซีดซีดเป็นเงาดำๆอะ

ระหว่างที่ผมมองอยู่ผมไม่ได้ละสายตาเลย

พอฟึ๊บหายไปเลยผมก็เรียกเมียก็คือตะโกนเสียงดังเลย
ว่าเฮ้ยตื่นนี้มาดูดิมันมีอะไรอยู่

คุณเล่าให้พ่อแม่ตาพ่อพ่อตาแม่ยายคุณฟังยังเรื่องเนี้ย

มีคนมาเข้าฝันเล่าหมดเลย

เขาจะมาเอาชีวิตมึงจริงนะเนี่ย

มึงต้องไปรีบไปขอเข้ามา

ถ้ามีอะไรขอให้มันลงที่ผมคนเดียว

แต่ผมว่าเห็นแล้วว่ามันเริ่มเริ่มแล้ว
เริ่มเกิดสิ่งไม่ดีกับตัวเราแล้วครับ อืม

ครั้งหนึ่งคุณพยายามจะเข้าไปขอขมาที่ศาลเนี่ย

หมาดำวิ่งตัดหน้ารถคุณ

ประมาณสัก สี่โมง

ผมก็ขี่รถกลับไปเพื่อที่จะกลับบ้าน

ซึ่งมันเป็นถนนสองเลนครับผม

ผมก็ ลังเอกใจว่า

ใช่แล้วผมก็รำคาญตอนนั้นคือแบบ
เฮ้ยจะไปหรือไม่ไปวะอะไรตอนนั้นอะ

ช่วงจังหวะที่เบิ้ลรถอะ อยู่อยู่มันหันหัว

อยู่มันหันหัวกลับมาวิ่งมาตัดหน้ารถผมเลย
ปุ๊บมันก็ผ่านมากผมผมก็ ล้มเลย

โชคดีที่ไม่เป็นอะไรมากก็คือ
มีเลือดออกตรงเท้าอะไรอย่างนี้

เฮ้ย หมาอะไรว่ามาตัดหน้ากู
คนกำลังจะไปกินข้าวเนี่ยต้องมาเสียเวลามา

คือเข้าข้างทางไปแล้วคือมันเป็นป่าด้วย

มันคือมันวิ่งตัดหน้าผมไป

ไม่ใช่หมาผีใช่ไหม
คือหมาสีดำตัวไม่ใหญ่มากหมาไทยปกตินั่นแหละ

เฮ้ยมึงขี่มาดีดีมึงเบรกทำไมวะ

แต่ที่แน่หลังจากเหตุการณ์หมาดำคืนนั้น

เขามานั่งร้องไห้เลย

เหมือนกับเขาเสียอะไรไปอย่างนี้

ได้ยินแต่อย่างเงี้ย อยู่อย่างเงี้ยตลอดเวลาเลย

บาทแล้วก็ทำบุญให้แล้ว
แล้วเราก็ถามถามในเวลาเราไปไหว้เนี่ย
พี่ ผมคุณต้องการอะไรเนี่ย

ผมเวลาทำบุญเนี่ยผมจะนึกถึงชุดที่เขาใส่

เรื่องราวที่เราฟังกันมาตั้งแต่ต้น

เพิ่งเกิดขึ้นไม่ถึงสองเดือนมานี้

เรื่องหลอนที่มันเกิดขึ้นกับตัวผมเนี่ย
เมียไม่เคยเห็นเลย ในตลอดระยะเวลาสี่ปีเนี่ยอืม
แต่วันนั้นน่ะ เมียก็เห็นครั้งแรกเลย
ตอนนั้นผมไปร้านสะดวกซื้อ
แต่ว่ารถมอเตอร์ไซค์ผมจอดอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อเลย
ซึ่ง ไอ้หน้าร้านสะดวกซื้อมีรถ ใหญ่รถมอไซค์มันจอดเต็มหมดแล้วไง
ผมก็เลยมาจอดข้างถนน
แต่ว่าหันหน้ารถมอไซค์ออกออกไป ทาง ถนนออกหน้า ถนน

ใช่ครับเพื่อที่ว่าเมียไปซื้อของเสร็จ

แต่มันไม่เป็นอย่างนั้นครับผม คือว่าระหว่างที่เมียผมไปซื้อของเนี่ยไม่ถึงสามสิบวิ ทำไมอะ
มาแล้ว ผมก็ อะไร วะทำไมมันซื้อเร็วจังวะ มันซื้อ เร็วจังวะ
พอ ปุ๊บเขาก็จะนั่ง
คือคุณมองจากอะไรคุณหันมองอย่างนี้เลยเหรอ
คือไม่ได้หันมองอะไรเลยคือตาผมมองไปหน้าถนนอย่างเดียว

รถยุบ รถยุบคือผมจะเข้าใจว่าเวลาเมียผมมาคือพอรถยุบก็คือเรามีคนก็ออก

ใช่เขาเตรียมตัวจะออกแล้ว ปุ๊บ เออ
ก็เหมือนรู้สึกว่ามีคนมาแตะไหล่แตะเบาๆอะ

เขาจะต้องโยกไหล่ผมก่อนแบบ อย่างเงี้ยคือหมายมาใช้ ประคอง หน่อยอ๋อ
ถึงให้รถมันเอียงขึ้นนิดนึงเขาจะได้ขึ้นง่ายๆ
แล้วเวลาขึ้นเนี่ยเขาจะต้องไปขยับตัวอะไรอย่างนี้
แต่วันนั้นมันผิดกันตรงที่ว่านั่งปุ๊บแตะไหล่ให้ผมไปเลย
ผมก็เลยคิดในใจว่าเฮ้ยทำไมมันซื้อของเสร็จไวจังวะ
แล้วรถอะมันโชคอะมันยุบกว่าเดิม คือมันหนักขึ้น อืม หนักขึ้น
คงซื้อของมาเยอะ เออผมก็เลยแบบ เฮ้ย อะไรวะ
ประกอบกับเมียผมกำลังเดินออกมาพอดีเลย เมียผมก็เรียกผม
ตกลงคุณยังไม่ออกเหรอ ก็กำลังจะออกรถครับผม เออ
เมียผมก็เรียกผม เฮ้ย จะไป ไหน ไอ้ลินมึงจะไปไหน
ใช่คำนี้เลยเมียผมว่าเฮ้ยมึงจะไปไหนวะ
เออกูยังไม่ได้ขึ้นเลย แล้วผมก็เลยมองมองกระจกมอเตอร์ไซค์อะ อืม
ผมก็มองไป มองไปปุ๊บ คือมองไปเอ้ยมันไม่มีอะไรนี่หว่า
แต่ความรู้สึกเหมือนเป็นเงาวุบ เงาวุบเฉยแต่เราไม่เห็นอะไร
แต่เมียเนี่ยผมยังไม่ทันได้เล่านะเมียทักก่อนเลยบอกว่า
เฮ้ยมึงเป็นอะไรเปล่าวะอยู่ๆมึงจะออกรถเนี่ยอะไรประมาณเนี้ย
เมียผมบอกว่า เฮ้ยที่มึงน่าเสียเนี่ยกูรู้แล้วว่าเป็นเพราะอะไร
เมื่อกี้ไม่รู้ว่ากูตาฝาดอันนี้หมายถึงเมียผมพูดนะ
เมื่อกี้ไม่รู้ว่ากูตาฝาดหรือเปล่า กูเห็นเหมือนผู้หญิงอะนั่งไขว่ห้างรถมึงอะ

ผู้หญิงคนนั้นยืนอยู่คือมันมีมุ้งกั้นบางๆอะ
เขาไม่ยอมให้ผมเห็นหน้าเลยว่าเป็นใคร

พูดสั้นได้ยินว่าของกู